คุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตื่นเต้นมาเจอลิ่นทะเลรู้จักไหมครับ
ลิ่นทะเลถือว่าเป็นสัตว์ทะเลจากยุคดึกดำบรรพ์นะครับที่มีวิวัฒนาการมานานกว่าห้าร้อยปีนะครับ
เป็นสัตว์ทะเลแปลกและหาดูได้ยากสะท้อนถึงความสมบูรณ์ที่มันกลับคืนมาครับ
โอ้โห คุณผู้ชมนี่คือเกาะห้องในเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะธานโบกขอรณีตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ครับ
โอ้โห สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง นักท่องเที่ยวไปเจอลิ่นทะเลครับ หรือว่าหอยแปดเกล็ด
ลำตัวมันอ่อนนิ่มนะเช่นเดียวกับสัตว์ตระกูลหอยหรือหมึกนั่นแหละมีลำตัวเป็นรูปไข่
ส่วนหลังเนี่ยโค้งนูนนะครับแล้วก็มีเปลือกสีน้ำตาลเรียงเป็นเกล็ดจำนวนแปดแผ่นด้วยกัน
นี่ครับนี่ฮะประตูเป็นแบบนี้มันอาศัยอยู่ตามโขดหินนะครับแล้วก็แท้กินสาหร่ายทะเล
คุณผู้ชมลิ้นทะเลอย่างที่นำเรียนครับเป็นสัตว์ทะเลในตระกูลของสัตว์ดึกดำบรรพ์มานานกว่าห้าร้อยล้านปี
ลิ่นทะเลที่เกาะห้องจะพบได้ถ้าน้ำทะเลมันลดตอนนี้ก็เห็นได้ยากขึ้นแล้ว
นายนิวัฒน์วัฒนยานาพรผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีท้องถิ่น
บอกว่าลิ้นทะเลเนี่ยนะชาวประมงเขามักจะเอามาประกอบอาหาร
ปกติแล้วลิ่นทะเลนะครับจะเห็นได้น้อยมากจนกระทั่งโควิดระบาดนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลถูกปิดใช่ไหมนี่แหละครับมันก็ขยายพันธุ์กลับขึ้นมา
ไปดูกันต่อที่ชายหาดพื้นที่ตะบนไม้รูดจังหวัดตราดนะครับ
ชาวบ้านลงทะเลแล้วก็เก็บหอยเสียบครับ นะครับ ริมชายหาดเนี่ยเก็บได้เลยแล้วเอาไปปรุงอาหาร
ส่วนสาเหตุที่พบหอยเสียบจำนวนมากนั้นก็เพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำทะเลลดและมีมรสุมคลื่นลมแรงนะครับ
ทำให้หอยเสียบมันขึ้นมายังชายฝั่งนี่แหละครับ
ความสมบูรณ์ทางท้องทะเลที่มันกลับคืนมาครับ